การตามหาลูกน้องหายไปสองวัน
นายจ้างเขาออกตามหาแต่ท้ายที่สุดไปพบเป็นศพ
และที่น่ากลัวก็คือเป็นศพที่ถูกลวดขึงคอไว้
คาดว่าลวดจะใช้เป็นสายไฟฟ้า
เพื่อจะช็อตจนเสียชีวิตนะครับ

พบผู้เสียชีวิตนอนพาดกับลวดไฟฟ้า
อยู่บริเวณหลังสวนร้านขายต้นไม้
ริมถนนตลิ่งชันสุพรรณบุรีหมู่สามตำบลหน้าไม้
อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
ทราบชื่อผู้เสียชีวิตก็คือนายลิขิตคำวิชิตอายุ สามสิบหก ปี
ภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำพู

ซึ่งผู้เสียชีวิตนอนคว่ำหน้า

โดยมีลวดเกี่ยวอยู่ที่ลำคอเป็นแผลชะกัน
จากการสอบถามนายสุขชัยพรสิรินายจ้างของผู้เสียชีวิตบอกว่า
ผู้เสียชีวิตเพิ่งจะมาทำงาน
มีหน้าที่ทำตะแกรงเหล็กปิ้งย่าง
ซึ่งลูกน้องบอกว่าผู้เสียชีวิตได้หายไป

ตัวเองซึ่งเป็นนายจ้างเองแล้วก็ลูกน้องคนอื่น
ได้ตระเวนออกตามหาจนกระทั่งมาพบว่า

ตำรวจก็สอบถามไปยังผู้ที่ดูแลสวนต้นไม้
ก็ทราบว่าที่ผ่านมามีคนมักจะเข้ามา
จึงได้ขึงลวดไฟฟ้าเอาไว้บริเวณรอบพื้นที่สวนต้นไม้

เขาก็เป็นวิธีป้องกันของเจ้าของสวน
ใช่โจรมาเมื่อไหร่โดนไฟช็อตแน่นะครับ
ซึ่งเมื่อตำรวจตรวจสอบก็พบว่า
บริเวณที่ขึงลวดไฟฟ้านั้นไม่มีสัญญาณไฟเตือนด้วยนะ
ก็คือเป็นการขึงแล้วก็ปล่อยสัญญาณไฟไปเรื่อย
ไม่ได้เตือนว่ามีวัตถุต้องสงสัยมาโดนรั่วที่ปล่อยกระแสไฟฟ้าไป
คือบางทีอาจจะต้องมีป้ายไงเตือนว่า
เขตนี้เป็นเขตที่มีกระแสไฟฟ้า
ระมัดระวังด้วยเจ้าโจรพูดอย่างนี้ได้เลย
เรื่องต้นเจ้าหน้าที่ได้เชิญตัวเจ้าของสวนแล้วก็ผู้ดูแล
ไปสอบสวนเพิ่มเติมที่สพลาดหลุมแก้ว
ส่วนร่างผู้เสียชีวิตเจ้าหน้าที่มูลที่ร่วมกระตันยู
ก็นำส่งนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติศูนย์รังสิต
ก่อนประสานญาติมารับศพไปทำพิธีทางศาสนาต่อไปนะครับ